พรรคภูมิใจไทย ในฐานะสมาชิกรัฐสภา
ผมได้รับ มอบหมายจากท่านหัวหน้าพรรค
นายอนุทิน ชาญวีรกูล ซึ่งเป็นผู้เสนอ
ร่าง รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติม
ฉบับที่ รวมสามฉบับ เพื่อที่จะเสนอต่อที่ประชุมแห่งนี้
ผมขออนุญาตกราบเรียนต่อท่านประธานว่าความจริงแล้ว
นายอนุทินชาญวีรกูลและคณะซึ่งเป็นสมาชิก
พรรคภูมิใจไทย ได้เป็นผู้ เสนอ
ร่างทั้งหมดแปดฉบับ ร่วมกับ สมาชิกพรรคประชาธิปัตย์
และสมาชิกพรรคชาติไทยพัฒนา แต่เฉพาะส่วนที่ผมจะได้กราบเรียนต่อท่านประธาน
เสนอต่อที่ประชุมแห่งนี้ ก็จะเป็นร่างเพียงสามร่าง
ดังที่จะได้กราบเรียนต่อท่าน ประธานตามลำดับ
และหลังจากนั้นผมจะขออนุญาตอภิปราย
เพื่อ อธิบายเหตุผลเพิ่มเติม และหลังจากนั้นก็เป็นเรื่องที่
สมาชิกพรรคภูมิใจไทยบางท่านก็จะอภิปรายตามเวลาที่เราได้มีกัน
ดังตามลำดับนะครับท่านประธานครับ ร่างแรก ที่พรรคภูมิใจไทย
จะขออนุญาตนำเสนอต่อที่ประชุมแห่งนี้ก็คือเป็น เรื่องของการขอ
เป็นการแก้ไขเพิ่มเติมหมวดห้าหน้าที่ของรัฐ
คือเพิ่มความในมาตรา ห้าสิบห้าทับหนึ่ง
ในเรื่องนี้ มีเหตุผลและความจำเป็นในการเสนอร่าง
ด้วยเหตุผลที่ว่า สิทธิและเสรีภาพของประชาชน
ตามที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญที่ผ่านๆมา
ประชาชนมักจะได้ ในลักษณะที่เป็นนามธรรม
แต่เราไม่เคยมีรัฐธรรมนูญที่พูดกันอ้างกัน
ว่าเป็นรัฐธรรมนูญฉบับ กินได้เลย
ผู้ใด ต้องการให้เกิดผล เพราะว่าจะให้มันเกิดเป็นผล
ที่จะดำเนินการได้หรือไม่เนี่ย
ประชาชน ก็จะต้องมีการเรียกร้องให้เกิดเป็นรูปธรรม
ทั้งๆที่สิทธิบางประการเป็นเรื่องที่รัฐควรจะต้องดำเนินการให้เกิดขึ้น
และเป็นประโยชน์กับประชาชนอย่างแท้จริง
เนื่องจากสถานการณ์ของโลกเปลี่ยนแปลงไป
เนื่องจากโรคระบาดมีการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยขึ้น
มีการใช้ปัญญาประดิษฐ์เข้ามาแทนที่แรงงาน
การจ้างงานจะลดลงจนเป็นวิกฤตแรงงาน
รวมถึงประเทศไทยก็กำลังจะเข้าสู่ช่วงเวลาเปลี่ยนผ่าน
เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์
ซึ่ง จะเป็นผลทำให้ มีประชาชนกลุ่มหนึ่ง
ต้องได้รับความช่วยเหลือเป็นพิเศษมีจำนวนมากขึ้นมากขึ้น
จึงเป็นหน้าที่ของรัฐในการที่จะต้องจัดให้ประชาชน
มีรายได้พื้นฐานในการดำรงชีวิตอย่างทั่วถึง
โดยที่ประชาชนไม่ต้องเรียกเรียกร้อง
โดยกำหนดให้เป็นหน้าที่ หน้าที่ครับท่านประธานครับ
ของรัฐ ตามหมวดห้าแห่งนี้เพราะฉะนั้น พรรคภูมิใจไทย
เราเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่รัฐจะต้องมีหน้าที่
จึงได้มีการขออนุญาตในการนำเสนอเพื่อขอแก้ไขเพิ่มเติม
ร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยโดยมีการกำหนดให้ มีการกำหนดให้
ในมาตรา ห้าสิบห้า ในการให้รัฐเนี่ยนะครับจะ ต้องจัดให้ประชาชนได้รับรายได้
พื้นฐานทั่วหน้า ตามมาตราสามซึ่งผมจะได้ขออนุญาต
อธิบายโดยละเอียดในลำดับต่อไป ร่างที่สองที่พรรคภูมิใจไทย
ได้นำเสนอเป็นร่างที่มีเหตุผล บางเรื่องคล้ายกันกับท่าน
ที่ได้มีการเสนอไปก่อนหน้านั้นแล้วก็คือเรื่องยุทธศาสตร์ชาติ
แต่เราเห็นว่ายุทธศาสตร์ชาติมีความจำเป็น ที่จะต้องมี
หลายๆประเทศที่พัฒนาแล้วในโลกต่างก็มียุทธศาสตร์ชาติกัน
แต่ยุทธศาสตร์ชาติของประเทศไทยที่ได้มีการกำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญ
ภูมิใจไทยเห็นว่า กรณีดังกล่าวมันไม่เหมาะสม
มัน จึงเห็นสมควรที่จะแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา หกสิบห้า นะครับ
ไม่ได้ให้ตัดแต่เป็นเรื่องการที่จะให้การกำหนด
ให้เรื่องของการ ยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยนะครับ
สามารถที่จะปรับเปลี่ยนแก้ไขเพิ่มเติมได้ให้สอดคล้องกับสถานการณ์
และร่างสุดท้ายซึ่งเป็นร่างที่ได้เสนอ เหมือนกันกับพรรคประชาธิปัตย์
ก็คือประเด็นเรื่องของการขอแก้ไขเพิ่มเติม มาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าและยกเลิกมาตราสองร้อย
ซึ่งผมเข้าใจว่าอีกสัก ลำดับต่อมาพรรคประชาธิปัตย์ท่านก็คงเสนอเรื่องนี้
แต่ก็ยืนยันว่าภูมิใจไทยก็ได้เสนอเรื่องนี้เช่นเดียวกันและเราได้ร่วมเสนอพร้อมกัน
ก็อยากจะเสนอในเรื่องของเรื่องของอำนาจของท่านสมาชิกวุฒิสภาในการที่จะใช้อำนาจหน้าที่ในการเลือกนายกรัฐมนตรี
นั้นเรามีความเห็นว่าท่านผู้เข้ามาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับ หรือผู้ที่เลือกท่านเนี่ยไม่มีความเชื่อมโยงกับอำนาจของปวงชนชาวไทยอย่างแท้จริง
เราจึงเสนอให้มีการยกเลิกเรื่องนี้
ท่านประธานครับผมจะขออนุญาตย้อนกลับไปสู่เรื่องของการที่ผมได้มีการขอแก้ไขเพิ่มเติม
เพิ่มหมวดห้าหน้าที่ของรัฐ ในมาตรา ห้าสิบห้าทับหนึ่ง
ซึ่งตรงนั้นผมได้มีการระบุไว้ว่า
รัฐต้องจัดให้ประชาชนได้รับรายได้พื้นฐานถ้วนหน้า
อันจำเป็นต่อการดำรงชีวิตอย่างทั่วถึง
สิ่งที่ผมได้กราบเรียนต่อท่านประธานไปเมื่อสักครู่ก็คือว่า
ในหมวด ห้า หน้าที่ของรัฐนั้น
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นการกำหนดเพื่อเป็นหลักประกันกับประชาชนว่ารัฐจะต้องดำเนินการอันเป็นหน้าที่ของรัฐ
ตามที่รัฐธรรมนูญกำหนด ตามกำลังความสามารถทางการเงินการคลังของรัฐ
เพื่อให้สิทธิของประชาชนในเรื่องสำคัญสำคัญเกิดเป็นรูปธรรม
โดยที่จะประชาชนไม่ต้องเรียกร้อง สาระในหมวดนี้ในส่วนของสิทธิและเสรีภาพ
จะเป็นเรื่องที่รัฐต้องทำให้แก่ทุกคน หรือเป็นเรื่องที่มีผลกระทบต่อส่วนรวม
เช่นการศึกษาภาคบังคับโดยไม่เก็บค่าใช้จ่ายการบริการสาธารณสุข
หรือที่เรารู้กันในปัจจุบันก็คือหลักประกันสุขภาพทั่วหน้า
หรือ สามสิบ บาทรักษาทุกโรค ซึ่งเหล่านั้นเนี่ย
ในรัฐธรรมนูญใช้คำว่ารัฐต้อง ซึ่งมีนัยสำคัญเป็นการบังคับให้รัฐต้องปฏิบัติ
นะครับเพราะฉะนั้นหมวดหน้าที่ของรัฐจึงกำหนดให้มี
ให้รัฐมีหน้าที่ต่อประชาชน สิ่งที่ผมอยากจะเรียนต่อท่านประธานลำดับต่อมาก็คือ
ในมาตรา ห้าสิบห้าทับหนึ่ง นี้เป็นแนวคิดที่เริ่มเป็นที่ยอมรับกันทั้งโลกครับ
ในเรื่องหลักประกันรายได้พื้นฐานถ้วนหน้า ซึ่งขออนุญาตใช้
ท่านประธานที่เคารพครับธนาคารโลกประเมินไว้ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
คนไทยประมาณ หกจุดเจ็ด ล้านคน หรือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากรเนี่ย
มีรายได้ ต่ำกว่าเส้นความยากจน
เส้น ความยากจนคือ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม บาทต่อคนต่อปี
ท่านประธานครับรัฐบาลชุดนี้ท่านก็พยายามที่จะแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
โดยการแจกเงินสวัสดิการของรัฐ หรือเรียกว่าบัตรคนจน
ให้แก่ผู้มีรายได้น้อย แต่ก็ไม่มีอะไรที่เป็นรูปธรรมชัดเจนว่า
การแก้ปัญหาความยากจนจะทำอย่างไร
ไม่รวมถึงนโยบายทั้งหลายที่ท่านกำลังทำมาอยู่ตรงนี้นะครับ
มากมายที่กู้มาแล้วก็ไปแจกเนี่ยมันก็ยังไม่มีความยั่งยั่งยืน
ไม่มีความมั่นคงก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปเรื่อยๆ
รวมถึงว่าในอดีตมีการหาหาเสียงกันว่าจะให้มีค่าแรงขั้นต่ำ สี่ร้อย บาท สี่ร้อย
บาทต่อคนต่อวัน หรือจบอาชีวะจะให้ หมื่นแปดพัน
จบปริญญาตรีจะให้ สองหมื่น ซึ่งมันไม่เคยเกิดขึ้นจริง
คือการให้เงินสด ให้กับประชาชนเป็นรายได้พื้นฐานถ้วนหน้า
สำหรับประชากรผู้มีรายได้ต่ำกว่าเส้นความยากจนเนี่ย
น่าจะแก้ปัญหาความยากจนได้อย่างแท้จริง
ประเทศไทยเรามีเกิดขึ้นจริงแล้วก็คือเรื่องของ ประกันสุขภาพทั่วหน้า
หรือสามสิบบาททุกโรค เรื่องในเรื่องนี้ในอดีตก็บอกว่ามันเป็นความเพ้อฝันที่เป็นไปไม่ได้
แต่วันนี้ต้องยอมรับว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นจริงและทำได้
ถ้าเราจะบอกว่าความคาดหวังของประชาชนเราอวยพรกันเสมอ
ขอให้ไม่เจ็บ ขอให้ไม่จน ถ้าบอกว่าสามสิบบาทรักษาทุกโรค เจ็บก็หายได้
ไม่เจ็บก็ถือว่าไม่เจ็บ แต่ความจนมันยังมีอยู่ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากให้คนไทย ไม่เจ็บและไม่จน
ผมก็คิดว่าเป็นเรื่องความจำเป็นที่เราจะต้องทำเรื่องนี้ซึ่งเป็นเรื่องใกล้เคียงกันเนี่ย
ให้เป็นสิทธิ กำหนดให้เป็นหน้าที่ของรัฐในการที่จะต้องเข้ามาช่วยเหลือ
เหมือน สามสิบ บาทรักษาทุกโรคที่บรรจุไว้ในมาตรา ห้าสิบ
ผมเลยเสนอเข้ามาในเป็น ห้าสิบห้าทับหนึ่ง ให้มันใกล้ชิด
ให้มันมีความรู้สึกว่าสิ่งนี้มันจะต้องเกิดขึ้นจริงเกิดขึ้นได้
ตอนสามสิบบาทรักษาทุกโรคเริ่มต้นนะครับใช้งบประมาณประมาณ เจ็ดหมื่น ล้านบาท
เวลานี้ประมาณสองแสนล้านบาท ทุกสิ่งทุกอย่างรัฐบาลทำได้ครับ
และจะเป็นประโยชน์ทำให้คนไม่จน
วัลลภ ตังคณานุรักษ์ครูหยุย ไปพบ ผู้เร่ร่อน
เอาเงินไปเอาเอาอาหารไปแจกตามใต้สะพานลอยต่างๆจำนวนมากมาย
วันนี้เราต้องการมีครูอยู่กันเป็นพันๆคนก็ไม่พอที่จะแก้ปัญหาตรงนี้แล้วครับ
รัฐบาลคนเดียว คือรัฐบาลไหนก็ตามในอนาคตไม่ใช่รัฐบาลนี้
แต่เราเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญกำหนดให้ รัฐมีหน้าที่ดูแลคนจน
สิ่งที่เราเคยบอกว่า จะมีจะคนจนทั้งประเทศจะหมดไปเนี่ย
หมายถึงว่า เราจะไม่มีคนจน ก็ใช้กลไกตรงนี้แหละครับ
รัฐธรรมนูญผมจึงขอเรียกร้องต่อท่าน สมาชิกรัฐสภาที่นี่ทุกท่านนะครับ
เรามาทำเรื่องนี้ร่วมกัน เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับความผลงานของภูมิใจไทยหรือพรรคใด
เป็นเรื่องของสมาชิกรัฐสภาที่จะทำให้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้จริง
เพียงแต่เราเปิดหัวใจรัฐบาลเปิดใจว่านี่คือหน้าที่ที่จะต้องทำ
ค่อยๆทำค่อยๆไปครับวันนี้รัฐบาลใช้เงินไปในในในการช่วยเหลือคนยากคนจน
แบบเป็นระบบบ้างไม่เป็นระบบบ้างอยู่มากมาย เรามาทำให้เป็นระบบ
เริ่มเข้าไปเป็นกำหนดไว้ ใน งบประมาณแผ่นดินในปีต่อๆไปทำทีละหน่อยทีละหน่อย
และทุกอย่างก็จะสามารถ เปลี่ยนแปลงประเทศของเราได้นี่คือสิ่งที่ ผมกำลังพูดถึงมาตรา ห้าสิบห้าทับหนึ่ง
ส่วนเรื่องยุทธศาสตร์ชาติท่านประธานที่เคารพครับผมได้มีการขอแก้ไข เรื่องนี้
ด้วยแต่ไม่ใช่เป็นเรื่องที่จะมีการ ขอให้ยกเลิกมาตราหกสิบห้า
แต่การที่ พระราชบัญญัติ ยุทธศาสตร์ชาตินะครับได้
กำหนดไว้ว่ายุทธศาสตร์ชาติจะต้องไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ปี
มันก็เป็นประเด็นว่าจริงๆแล้วเนี่ย
แก้ได้หรือไม่ได้ หรือจะต้องยึดหรือว่าต้องยึดยี่สิบนี้
ยี่สิบ ปีนี้ไป ในขณะที่ความจริงที่เรา รู้กันก็คือว่าวันนี้
เนี่ยเราอยู่ในยุคแห่งความผันผวนของความเปลี่ยนแปลง
อยู่ตลอดเวลา สิ่งที่เขาเรียกกันว่า disruptive technology
มัน disrupt เราอยู่ตลอดเวลา ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี
ทำให้คนที่ทำงานอยู่ดีๆก็ตกงานฉับพลัน วันนี้การกำหนดยุทธศาสตร์
ยี่สิบ ปีเนี่ยมันเนิ่นนานไปจนต้องตั้งคำถามว่า
เราจะคาดการณ์ เหตุการณ์ในอนาคตได้อย่างไร
ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เราไม่คิดว่าโควิดจะมา
แล้ว ยี่สิบ ปีที่ท่านกำหนดยุทธศาสตร์อย่างนั้นเนี่ย
มันจะ แก้ปัญหาในสิ่งเหล่านี้ได้ยังไง

เพราะฉะนั้น เรื่องนี้ภูมิใจไทยเห็นว่า
เราเข้าใจว่ายุทธศาสตร์ชาติควรจะมี
เราจึงได้มีการเสนอเข้าไปเพื่อจะแก้ไขเพิ่มเติม
ให้สามารถที่จะมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้ตามสถานการณ์
สิ่งที่จะต้องขอกราบเรียนต่อท่านประธานอย่างตรงไปตรงมาก็คือว่า
เราต้องยอมรับว่ายุทธศาสตร์ชาติมันเกิดขึ้นในห้วงที่
ไม่มีรัฐบาลมาจากการเลือกตั้งของประชาชน
สิ่งเหล่านี้มันก็เหมือนเป็นมรดกตกทอดมาจากการยึดอำนาจ
แน่นอนท่านมีเหตุผลในการยึดอำนาจด้วยความปรารถนาดีที่จะแก้ปัญหาบ้านเมือง
แต่สิ่งเหล่านี้มันก็เป็นสัญลักษณ์ว่ายุทธศาสตร์ชาติคือมรดกที่จะอยู่กับประเทศไทย
มีรายละเอียดแบบผูกขาดอาจไม่เหมาะสม ภูมิใจไทยจึงเห็นควรที่จะแก้รัฐธรรมนูญ
ให้สามารถที่จะแก้เรื่องเงื่อนเวลาจัดเพื่อให้เหมาะกับสถานการณ์ได้
โดยขอให้ ปรับเวลาให้เหมาะสม
นี่คือสิ่งที่ภูมิใจไทยและคณะนะครับ
ทั้งพรรคการเมืองอื่นที่ร่วมลงชื่อเสนอด้วย
ได้เสนอประเด็นนี้ต่อที่ประชุมแห่งนี้
และ ผมคาดหวังว่าสิ่งที่เราทำตรงนี้เสนอไปไม่ใช่มีเป้าหมาย
เพื่อประโยชน์ของพรรคการเมืองอย่างที่กล่าวหา
สิ่งที่เราเสนอเป็นประโยชน์เพื่อพี่น้องประชาชน
เราเสนอรัฐรัฐธรรมนูญที่กินได้
ผมจึงฝากท่านสมาชิกรัฐสภาแห่งนี้ได้โปรดครับ

เราช่วยบ้านเมืองช่วยรัฐบาลนี้เพื่อจะก้าวข้ามความยากจน
ไม่เจ็บ ไม่จน
แล้วเราประเทศไทยของเราก็จะก้าวหน้า
ก้าวข้ามความยากจนไปเสียที

กราบเรียน ท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ กระผมชินวรบุญเกียรติ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคประชาธิปัตย์
จากจังหวัดนครศรีธรรมราช ในฐานะสมาชิกรัฐสภา
กระผมได้รับมอบหมายจากท่านหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
ท่านจุรินทร์ ลักษณะวิสิทธิ์ในฐานะที่เป็นผู้เสนอร่าง ทั้งหกฉบับ
แต่เนื่องจากว่า พรรคประชาธิปัตย์เสนอจำนวนร่างมากที่สุดนะครับ
เราจึงขออนุญาตท่านประธาน แบ่งผู้นำเสนอเป็นสองส่วน
คือส่วนแรกผมจะนำเสนอสามฉบับ
ส่วนที่สอง ท่านองอาจคล้ามไพบูลย์ขอประทานโทษที่เอ่ยนาม
จะนำเสนอสามฉบับ และหลังจากนั้น
ท่านจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
และคณะที่เป็นผู้เสนอ ก็ได้มอบหมายว่า
ให้ท่านจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ ท่านจะได้เป็นผู้อภิปราย
โดยภาพรวมทั้งหมดนะครับ
เพื่อให้ประหยัดเวลาในการนำเสนอและการอภิปราย
และเรายังมีผู้อภิปราย สนับสนุน ร่าง ทั้งหกฉบับ
อีกสี่ท่าน และอาจพักในเวลาที่เหลืออยู่
ผมก็จะขออนุญาตท่านประธานที่จะอภิปรายสรุปอีกครั้งหนึ่งครับ

กับผมขออนุญาต ที่จะนำเรียนกับท่านประธานไปทีละฉบับนะครับ

และสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ พรรคภูมิใจไทย
พรรคชาติไทยพัฒนา จำนวนหนึ่งร้อยสิบห้าท่านนะครับ
ขอเสนอร่างรัฐมนูลแห่งราชอาณาจักรไทย
แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ พุทธศักราช
โดยมีหลักการที่สำคัญคือแก้ไขเพิ่มเติม
มาตรา ยี่สิบเก้า มาตรา สี่สิบสาม มาตรา สี่สิบหก และมาตรา
เจ็ดสิบสอง ท่านประธานที่เคารพครับก็ด้วยเหตุผล
โดยที่มาตรา ยี่สิบเก้า ของรัฐธรรมนูญ แห่งราชอาณาจักรไทย
ได้กำหนดสิทธิของประชาชนชาวไทย
ในเรื่องโทษทางอาญาสิทธิในคดีอาญา
การควบคุมหรือคุมขังผู้ต้องหา การขอประกันตัว
ซึ่งยังไม่ครอบคลุมถึงสิทธิขั้นพื้นฐาน
ในกระบวนการยุติธรรม ซึ่งถือว่าเป็นสาระสำคัญ
ในหลักประกันขั้นพื้นฐาน ในเรื่องสิทธิของมนุษยชน
และมาตรา สี่สิบสาม ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย
ได้กำหนดเรื่องบุคคลและชุมชน
ยังไม่ครอบคลุมสิทธิของประชาชน
ในการมีส่วนร่วมในการปกป้องสิทธิของประชาชน
มาตรา สี่สิบหก ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย
สิทธิของผู้บริโภคได้กำหนดไว้ให้รับการคุ้มครอง
และไม่มีกรณีการกำหนดให้ประชาชน
และภาคส่วนอื่นเข้ามามีส่วนร่วมแต่อย่างใด
มาตรา เจ็ดสิบสอง ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย
ได้กำหนดให้รัฐดำเนินการเกี่ยวกับที่ดิน
ให้มีการกระจายการถือครองที่ดิน
เพื่อให้ประชาชนสามารถมีที่ดินทำกินได้อย่างทั่วถึงและเป็นธรรม
และสภาพความเป็นจริงประชาชนโดยเฉพาะเกษตรกร
ยังไม่รับความเป็นธรรมในเรื่องการถือครองที่ดิน
เนื่องจากยังไม่ได้การพิสูจน์สิทธิ์ในที่ดินทำกินอย่างเป็นระบบและเป็นธรรม
การจัดสรรที่ดินภาครัฐจำต้องคำนึงถึงสิทธิในที่ดินทำกินตามความเป็นจริง
จึงจำเป็นต้องตรารัฐนูลแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติม
ฉบับที่พศขึ้นมา
ซึ่งฉบับนี้จะเน้นในเรื่องของสิทธิ ของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะ
ซึ่งเราคิดว่ามีความจำเป็นเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องนำเสนอ
เพื่อให้มีการแก้ไขในครั้งนี้ด้วยนะครับ

ฉบับที่พศ แก้ไขเพิ่มเติม
มาตรา สองร้อยห้าสิบหกครับท่านประธานครับ

ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ได้กำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ
ให้มีการแก้ไขที่ยากยิ่งกล่าวคือการแก้ไขเพิ่มเติม
ก็ทำได้ยากกว่ารัฐมนูลฉบับที่ผ่านมา คือการพิจารณาแก้ไขเพิ่มเติม
ติแก้ไขเพิ่มเติม ได้กำหนดการออกเสียงลงคะแนน
ในวาระที่หนึ่งขั้นรับหลักการ กำหนดให้มีคะแนนเสียงเห็นชอบ
ไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมด เท่าที่มีอยู่ของสองสภา
แต่ได้กำหนดให้ในจำนวนดังกล่าวจะต้องมีสมาชิกวุฒิสภา
เห็นชอบด้วยไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามของจำนวนสมาชิกทั้งหมด
เท่าที่มีอยู่ของวุฒิสภา และในวาระสามได้กำหนดให้มีเสียงเห็นชอบ
ด้วยในหลักการ จะให้ใช้เป็นรัฐธรรมนูญมากกว่ากึ่งหนึ่ง
ของสมาชิกทั้งหมด เท่าที่มีอยู่ของสองสภา
และได้กำหนดให้จำนวนนี้ต้องมีจำนวนสมาชิก
สภาผู้แทนราษฎรจากพรรคการเมือง ที่สมาชิกไม่ได้ดำรงตำแหน่ง
รัฐมนตรี ประธานสภาผู้แทนราษฎร
หรือรองประธานสภาผู้แทนรัศดร เห็นชอบด้วยไม่น้อยกว่า
ร้อยละยี่สิบของทุกพรรคการเมืองดังกล่าว
รวมกันและกำหนดให้ต้องมีสมาชิกวุฒิสภาเห็นชอบด้วยไม่น้อยกว่า
หนึ่งในสามของจำนวนสมาชิกทั้งหมด
เป็นเงื่อนไขสำคัญ ที่รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นั้น
ทำให้กระบวนการในการแก้ไขกฎหมายรัฐมนูลนั้น
ทำได้ยากยิ่งและไม่เป็นไปตามกลไกในระบอบประชาธิปไตย
คือกลไกที่จะต้องปกครองด้วยเสียงข้างมาก และก็เคารพเสียงข้างน้อย
แต่ว่ากลไกดังกล่าวเป็นการกำหนดให้เสียงข้างน้อย
มีสิทธิ์ในการครอบงำเสียงข้างมากในการแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญ
แต่ว่าอย่างไรก็ตาม พวกกับผมเห็นว่าการแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญนั้น
ยังมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องให้มีการแก้ไขได้ยากอยู่
เราจึงได้กำหนด ว่าการมีมติเพื่อให้ความเห็นชอบ
ต่อการแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญนั้นจะต้องใช้เสียงสองในสาม
กล่าวคือจะต้องมีเสียงที่จะต้องเห็นพ้องต้องกัน ของเพื่อนสมาชิกในรัฐสภาแห่งนี้
เพราะฉะนั้นจึงหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจำเป็นที่จะต้อง
ใช้คำพูดที่เคยพูดกันมาว่า เราต้องการที่จะสะเดาะกลอน
เพื่อแก้ไขกฎหมายรับนูลนำไปสู่ความเป็นประชาไตยมากยิ่งขึ้น
ฉบับนี้จึงเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญ แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับท่านประธานครับ
เราก็ยังยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่า ถึงแม้ว่าจะมีความคิดดังกล่าวนี้
ในการเสนอในวันนี้ก็ตาม แต่ว่ากระบวนการในการแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญ
นั้นยังมีอีกหลายประเด็นและที่มีความจำเป็น
และคิดว่าในโอกาสต่อไปถ้าหากว่าเราสามารถที่จะแก้ไขได้
ให้พี่น้องประชาชนได้มีส่วนร่วมในการที่จะร่างรัฐมนูล
เพื่อให้เป็นฉบับของประชาชนต่อไปก็จะเป็นเรื่องที่จะต้องสนับสนุนด้วยครับ
ฉบับที่สามครับท่านประธานครับ ร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย
แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ พุทธศักราช
แก้ไขเพิ่มเติมมาตราสองร้อยสามสิบหก
และมาตราสองร้อยสามสิบเจ็ด ด้วยเหตุผล
ที่มาตราสองร้อยสามสิบหกและมาตราสองร้อยสามสิบเจ็ด
ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยได้กำหนด ในการกล่าวหาคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามทุจริตแห่งชาติ
ให้สมาชิกสภาผู้แทนรัศดร สมาชิกวุฒิสภา หรือสมาชิกของทั้งสองสภา
จำนวนไม่น้อยกว่า สองหมื่นคนมีสิทธิ์เข้าชื่อกล่าวหา
คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามทุจริตแห่งชาติ ผู้ใดกระทำการตามมาตรา สองร้อยสามสิบสี่
วงเล็บหนึ่งให้ยื่นต่อประธานรัฐสภาพร้อมด้วยหลักฐานตามสมควร
หากประธานรัฐสภาเห็นว่ามีเหตุอันสมควรสงสัยว่ามีการกระทำตามที่ถูกกล่าวหา
ให้ประธานรัฐสภาเสนอเรื่องไปยังประธานศาลฎีกาเพื่อตั้งคณะผู้ไต่สวนอิสระ
จากผู้ซึ่งมีความเป็นกลางทางการเมืองและมีความซื่อสัตย์สุจริต
เป็นที่ประจักษ์เพื่อไต่สวนหาข้อเท็จจริง
จะเห็นได้ว่าการให้ยื่นต่อประธานรัฐสภา
หากประธานรัฐสภาเห็นว่ามีเหตุอันสมควรก็จะต้องส่งไปให้ศาลฎีกา
ย่อมทำให้การตรวจสอบถ่วงดุลในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตเกิดความเสียหายได้
หากมีการต่อรองสมยอมหรือกระทำการในลักษณะขัดกันแห่งผลประโยชน์
ประธานรัฐสภาคือฝ่ายที่มาจากพรรคการเมือง
หากมีนักการเมืองจากพรรคเดียวกันกับประธานรัฐสภาถูกดำเนินคดี
โดยคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามทุจริต
ก็อาจมีการเสนอคดีต่อประธานรัฐสภา
เพื่อดำเนินคดี คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามทุจริต
เพื่อเป็นการ ขัดต่อรองในทางคดี
เพื่อประโยชน์ของนักการเมืองในพรรคของตนได้

เราจึงเห็นว่าควรที่จะได้มีการแก้ไข

เพื่อให้ประธานรัฐสภาเป็นผู้นำส่งเรื่องดังกล่าว

เพื่อที่จะได้ดำเนินการในการตั้งคณะผู้ไต่สวน
ทำให้เกิดความเป็นกลางและมีประสิทธิภาพ
ในการที่จะตรวจสอบให้เกิดความโปร่งใสมากยิ่งขึ้น
จึงเป็นประเด็นสำคัญที่คิดว่า
เราจะได้เสนอร่างเพื่อขอความเห็นชอบจากเพื่อนสมาชิกในรัฐสภาแห่งนี้
ในการขอความเห็นชอบในวาระรับหลักการตามลำดับต่อไป

ต่อไปฉบับที่สิบเอ็ดครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพ

กับผมนายองอาจคล้ามไพบูลย์
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์
แบบบัญชีรายชื่อในฐานะสมาชิกรัฐสภา
ผมขอเสนอร่างที่เหลืออีกสามร่าง

ร่างแรกก็คือร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย
แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่พุทธศักราช
ฉบับแรกนี้มีหลักการแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา หนึ่งร้อยห้า
และยกเลิกมาตรา
เหตุผลในการเสนอร่างนี้ก็คือ
โดยที่รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย
มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ที่ได้กำหนดหลักเกณฑ์

ซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี
เมื่อกำหนดให้มาจากบุคคลที่อยู่ในบัญชีรายชื่อ
ที่พรรคการเมืองแจ้งไว้ตามมาตรา แปดสิบแปด
และควรจะได้มีการกำหนดให้นายกรัฐมนตรี
ต้องมาจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไว้ด้วย
เพื่อให้เป็นบุคคลที่ได้ผ่านกระบวนการเชื่อมโยง
มาจากประชาชนอย่างแท้จริง
และโดยที่มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย
ได้กำหนดให้ในระหว่าง ห้า ปีแรก
นับแต่วันที่มีรัฐสภาชุดแรกตามรัฐธรรมนูญ
ให้ที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภาให้ความเห็นชอบ
เท่ากับให้อำนาจสมาชิกวุฒิสภาเป็นผู้มีอำนาจเลือกนายกรัฐมนตรี
ซึ่งไม่สอดคล้องต่อหลักการประชาธิปไตย
เหตุเพราะว่าสมาชิกวุฒิสภาไม่ได้เป็นบุคคลที่มาจากการเลือกตั้งจากประชาชน
การให้อำนาจหน้าที่ในการเลือกนายกรัฐมนตรี
จึงอาจเป็นเหตุให้บุคคลที่จะมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ไม่มีความเชื่อมโยงกับอำนาจของปวงชนอย่างแท้จริง
จึงจำเป็นต้องตารัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย
แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่พศ ไว้ณที่นี้
อันนี้เป็นฉบับแรกนะครับ
ฉบับถัดมา ก็คือบันทึกหลักการและเหตุผล
ประกอบร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่พศ
หลักการในเรื่องนี้ก็คือ การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ

เพิ่มเติมแนวนโยบายแห่งรัฐมาตรา เจ็ดสิบหกทับหนึ่ง และมาตรา เจ็ดสิบหกทับสอง
แก้ไขเพิ่มเติมหมวดการปกครองส่วนท้องถิ่นมาตราสองร้อยสี่สิบเก้ามาตราสองร้อย
มาตรา สองร้อยห้าสิบเอ็ด มาตรา สองร้อยห้าสิบสอง มาตรา สองร้อยห้าสิบสาม และมาตรา สองร้
และเพิ่มมาตรา สองร้อยห้าสิบ ทับหนึ่ง

เพื่อให้การกระจายอำนาจไปสู่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
เป็นไปตามเจตนารมณ์ของประชาชน
เนื่องมาจากเป็นองค์กรที่อยู่ใกล้ชิดกับประชาชนมากที่สุด
เพื่อให้สามารถปฏิบัติหน้าที่สนองตอบต่อความต้องการของประชาชนได้อย่างรวดเร็ว
และทั่วถึงกว่าทุกหน่วยงานของรัฐ
ประกอบกับตามโครงสร้างขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ก็เปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ

เช่นการได้รับเลือกตั้งให้เป็นฝ่ายบริหารหรือฝ่ายนิติบัญญัติ
การตรวจสอบการทำงานของประชาชนสามารถทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ
กว่าการตรวจสอบการทำงานของหน่วยราชการหน่วยงานของรัฐหน่วยงานอื่นๆ
ทั้งที่เป็นของราชการส่วนกลางและราชการส่วนภูมิภาค
กำกับดูแลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้กระทำได้
เท่าที่จำเป็นและต้องมีมาตรฐานกลางกำหนดไว้
การจัดสรรรายได้ให้สมดุลกับหน้าที่และอำนาจ
ฉะนั้นการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญที่เกี่ยวกับบทบัญญัติ
ว่าด้วยหน้าที่และอำนาจขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
การจัดโครงสร้างทางการบริหารการจัดรูปแบบที่เป็นรากฐานขององค์กร
รวมทั้งการบัญญัติให้ประชาชนมีส่วนร่วมมากขึ้น
ก็จะทำให้องค์กรนี้มีความเข้มแข็ง
และสามารถให้บริการประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ
และที่สำคัญก็คือจะเป็นเวทีเรียนรู้ประชาธิปไตย

ซึ่งจะมีผลต่อการพัฒนาการเมืองในระดับชาติ
ด้วยจึงจำเป็นต้องตรารัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับนี้
ฉบับถัดมาครับท่านประธานก็คือ
ร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย
แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่พศ
ซึ่งมีหลักการแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา แปดสิบสาม และมาตรา เก้าสิบเอ็ด
เหตุผลก็คือโดยที่มาตรา แปดสิบสาม และมาตรา
เก้าสิบเอ็ด ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ได้กำหนดสภาผู้
ชีรายชื่อของพรรคการเมืองจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบคน ซึ่งเป็นจำนวนที่ไม่สอดคล้องต่อจำนวนประชากรใน
แต่ละเขตเลือกตั้ง หากมีการกำหนดให้มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
มีจำนวน สี่ร้อย คนก็ ก็จะทำให้การดูแลปัญหาของประชาชน
มีความใกล้ชิดและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น

และการคำนวณ คะแนนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ
ก็มีความจำเป็น ที่จะต้องมีหลักเกณฑ์ที่ชัดเจน
และเป็นธรรมต่อภาคการเมือง
และต้องเคารพหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงของประชาชน

เพื่อให้ประชาชนมีสิทธิ์ในการเลือกพรรคการเมือง

เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขต
ย่อมทำให้ประชาชนได้ใช้เจตจำนงในการเลือกตั้ง
ที่สอดคล้องกับความเป็นจริงมากยิ่งขึ้น
จึงจำเป็นต้องตรารัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย

อีกสักครู่ก็จะมีสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ได้อภิปราย